คุณผู้ชมมาติดตามบรรยากาศวันตรุษจีนนะครับ

คือวันที่แปดและเก้ากุมภาพันธ์นะครับ
การจัดงานวันนี้จัดขึ้นมาภายใต้แนวคิด
ปีวอกทองมงคลยิ่งลาบภูณทวีนะครับ
ติดตามบริการรวมทั้งความพร้อมได้กับคุณสุภานีโฆษภัณฑ์สมโพธิ

รายงานสดมาจากเยาวราชครับ
ที่ซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติแห่งนี้นะคะ
ถือว่าเป็นจุดสำคัญที่จะจัดงานตรุษจีนเยาวราชปี สองพัน
และมีความพร้อมอย่างเต็มที่ที่จะเริ่มในเวลา สิบสองนาฬิกา
การจัดงานครั้งนี้ก็เพื่อเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ
ในโอกาสทรงเจริญพระชนมพันศา แปดสิบสี่ พรรษา
และเพื่อให้ชาวไทยเชื้อสายจีนได้มีโอกาสฉลองวันขึ้นปีใหม่ของจีนด้วยค่ะ
ที่ถนนเยาวราชเขตสัมพันธวงศ์ในเวลานี้นะคะมีการเตรียมความพร้อม
ด้านการจราจรและการดูแลความปลอดภัยจากตำรวจและเจ้าหน้าที่เทศกิจ
ซึ่งประจำตามจุดต่างภายในงาน
เพื่อช่วยอำนวยความสะดวกด้านต่างให้แก่ผู้มาร่วมงานอย่างทั่วถึง
และมีการปิดการจราจรตั้งแต่บริเวณซุ้มเฉลิมพระเกียรติถนนเยาวราช
จนถึงแยกราชวงศ์ในระหว่างวันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ค่ะ
ขอให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางดังกล่าวตลอดถนนเยาวราช
ซึ่งในเวลานี้นะคะก็มีชาวไทยและชาวไทยเชื้อสายจีน
รวมถึงนักท่องเที่ยวได้มาบันทึกภาพความสวยงามของถนนเยาวราช

ที่ได้ประดับประดาโคมไฟจีนหรือเต่งล้างสีแดงเจิดจรัส
พระกาศิติคันโพธิสัตว์จากเมืองจิ๋วหัวซานประเทศจีน
และเจ้าพ่อเฮ่งเจองค์แรกของประเทศไทย
จากสารเจ้าคู่วัดไตรมิตรวิทยาราม
เพื่อความเป็นมิ่งมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ด้วยนะคะ
ส่วนที่บริเวณซุ้มร้านภูฟ้าก็มีประชาชน
ไปเข้าแถวรอซื้อเสื้อสีแดง

และเสื้อคอกลมปักและสกรีนภาพวาดฝีพระหัส
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกันอย่างคึกคัก
สำหรับเทศกาลตรุษจีนเยาวราชในปีนี้จัดขึ้นเป็นวันแรกนะคะ
และจะจัดต่อเนื่องจนถึงวันพรุ่งนี้
นับตั้งแต่เที่ยงวันไปจนถึงเที่ยงคืน
ส่วนสีสันภายในงานก็จะมีมากมายค่ะ
มีการแสดงทางวัฒนธรรมของชาวไทยเชื้อสายจีนย่านเยาวราช
โดยเฉพาะการแสดงเชิดสิงโตจากเด็กนักเรียนโรงเรียนวัดสัมพันธวงศ์
ซึ่งมาแสดงเป็นประจำทุกปีนะคะ
และที่สำคัญค่ะในเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา
สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
เสด็จพระราชดำเนินมาทรงเปิดงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราช
ณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติหกรอบพระชนมพันศา
หลังจากนั้นก็จะเสด็จพระราชดำเนินไปตามถนนเยาวราช
เยี่ยมชมมูลนิธิเทียนฟ้า
เพื่อทรงสการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าแม่กวนอิ่ม
และทอดพระเนธการทำงานของศูนย์ฟอกไต
จากนั้นทรงพระดำเนินไปยังถนนเยาวราช

ทอดพระเนธซุ้มกิจกรรมของชุมชน
และประทับรถรางไฟฟ้าไปยังวัดบำเพ็ญจีนพรส
อันเป็นที่หมายสุดท้ายซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธรูป

และขึ้นรูปด้วยทองคำอายุกว่าสองร้อยปี
อันเชิญมาจากสาธารณรัฐประชาชนจีน
รวมระยะทางแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อย เมตรนะคะ
นอกจากนี้ก็ยังมีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมไทยจีน
โดยความร่วมมือกันระหว่างการทูตวัฒนธรรมจีน
และการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยด้วยค่ะ
คณะกรรมการจัดงานตรุษจีนเยาวราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้
ก็ได้มีการเตรียมเทพเจ้านะคะ
หรือว่ามีการเตรียมเหรียญที่จะแจกให้กับประชาชน
จำนวนกว่า แปดพันห้าร้อย เหรียญด้วย
ซึ่งประชาชนที่มาร่วมงานจะต้องลงทะเบียนเอาไว้
และไปรอรับในเวลา ยี่สิบเอ็ด นาฬิกา
แจกสองวันวันละ สี่พัน เหรียญนะคะ
สามารถที่จะมาเที่ยวงานเทศกาลตรุษจีนเยาวราชได้ที่ถนนเยาวราช
ทีมข่าวของเราก็จะรายงานบรรยากาศให้ทราบต่อไป

สุภานี คชพันธ์สมโพธข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเยาวราชค่ะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณสุภานีนะครับ
ก็ไปได้ครับวันนี้และวันพรุ่งนี้
ก็จะมีการเปิดงานอย่างเป็นทางการช่วงเย็นของวันนี้นะครับ